ช่วงปีใหม่แบบนี้ผมว่าหลายคนเลือกที่จะเข้าวัด
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่เขาบอกว่าไปกันเยอะแยะมาก
ที่จังหวัดอุทัยธานีไปขอพรกันครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีครับบริเวณตรงนี้คือวิหารหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์
สังกัดรัตนคีรี ที่บริเวณเชิงบันไดทางขึ้นยอดเขาสแกกรังนั่นเองอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะจ๊ะประชาชนก็มากันเยอะฮะมากราบไหว้สักการะ หลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสำริด
ขนาดหน้าตักเนี่ยกว้างสักเมตร หนึ่งจุดห้า เมตร มีอายุประมาณสัก หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีครับคุณผู้ชมครับ
สร้างในสมัยพระเจ้าลิไทยโดยฝีมือของช่างสุโขทัยเลยนะ ซึ่งความพิเศษของพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยคือส่วนพระเศียรและส่วนองค์พระเนี่ย
ต่างเป็นชิ้นส่วนที่นำมาจากพระพุทธรูปองค์อื่นมาประกอบรวมกันไงแล้วก็ซ่อมแซมปฏิสังขรณ์จนเป็นองค์เดียวกัน
แล้วก็บนเศียรพระยังมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุก่อนที่จะนำมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ครับ นอกจากประชาชนมากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมง
แล้วนะยังมีชาวจังหวัดอุทัยธานีส่วนหนึ่งเคยบนบานสารกล่าวกับหลวงพ่อท่านเอาไว้
เดินทางมาที่นี่นะครับก็นำเอาพวงมาลัยไข่ต้มมาแก้บน
หลังจากมาขอพรแล้วประสบความสำเร็จไง
ซึ่งพรที่นิยมขอกับหลวงพ่อก็คือจะขอในเรื่องของการงาน โชคลาภด้วย
มาเป็นเซตแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะแต่ก็เหมือนกับเป็นการเอาเลิกเอาชัย
ก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่นั่นเองนะครับ
ดีมากเสริมสิริมงคลกันไปแบบนี้นะ
คุณผู้ชมจริงเชื่อว่าหลายคนก็มีโอกาสไปทำบุญกันแหละ
ในช่วงปีใหม่นะคะอย่างที่บอกนะคะใครไปทำบุญยังไงก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ติดตามตลอดข่าวอยู่ด้วยเพราะ